ส่วนเกมไทยลีกนะครับมีไฮไลท์คู่สำคัญอยู่สามสนามนะครับ
ซึ่งเกมคู่ระหว่างแบงคอกเจอกับบุรีรำประสาทสายฟ้านั้น
เล่นสนามแห่งนี้ไม่เคยแพ้ใครต่อไปครับ แต่เรามาเริ่มเกมคู่ระหว่าง บี จี ก่อนนะครับ
จ่าฝูงเปิดบ้านเจอกับสุพรรณบุรีเอฟซีครับ
เพียงแค่สองนาทีชวัฒน์วีรชาตินะครับเปิดฟรีคิกโด่งแล้วบอลตกใส่อันเดสตูเยส
ก็ทำประตูลูกนี้ไปครับ หนึ่งต่อศูนย์
จากนั้นครับนาทียี่สิบสี่สุภศักดิ์สารพีครับ
ซ้ายดาวรุ่งของบีจีกดมุมแคบเลยครับ
ลงสนามในไทยลีกเป็นตัวจริงเกมแรก

จากนั้นในช่วงครึ่งหลังครับผู้ตัดสินมีการเช็ค วี เอ อาร์ ครับ
จังหวะที่สุรชาติสารีพิมพ์ไปเข้าบอลอันตรายใส่ทางประสิทธิ์จันทุม
ตัวสำรองของสุพรรณบุรีครับพอเช็คแล้วเนี่ยก็ให้ใบแดง
แล้วมาได้อีกสองประตูด้วยครับตอนนี้คนน้อยกว่า ธิติพันธ์พ่วงจันทร์ครับ
นาทีเจ็ดสิบเก้าลูกนี้ แล้วก็ปิดท้ายครับ
อีกหนึ่งประตูจากอาเดสตูเยสนะครับลูกที่สองของกองหลังรายนี้ครับ
เทคตัวขึ้นมงทดเจ็บเนี่ยนะครับ
ก็นำการท่าเรือที่ยังเหลืออีกสองเกมนะครับ
ส่วนสุพรรณบุรีนะครับมีสิบเจ็ดคะแนนอยู่อันดับที่สิบเอ็ดครับ
อีกคู่หนึ่งไปดูครับแบงคอกยูไนเต็ดอันดับ
เปิดบ้านพบกับบุรีรำยูไนเต็ดอันดับเก้า
ครึ่งหลังครับนาทีที่หกสิบนะครับแบงคอกมาเสียประตูง่ายๆครับ

จักรพันธ์แก้วพรมนะครับฉกบอลเข้าไปยิง

และอีกสามนาทีครับ วันเดอร์ลุยส์
หลุดลูกนี้ครับหลบตัวสองอีกทีหนึ่งแล้วก็ยิง

หนึ่งต่อหนึ่งครับกลับมาได้เร็วมากครับทีมแข้งเทพ
แต่ว่านาทีเจ็ดสิบสามจังหวะเตะมุมเสาแรกครับ
พัฒนากรใหม่คามิครับเปิดให้กับเรนาโตเคลิช
มงทำประตูชัยให้กับบุรีรำบุกชนะ สองหนึ่ง ครับ
ก็เป็นการแพ้ครั้งแรกของทางโค้ชแบนทศตวรรษีปาน

ส่วนบุรีรำนะครับขึ้นมาอยู่อันดับห้า

แต่ประตูได้เสียบุรีรำดีกว่าห้าลูกนะครับ
เบียดแบงคอกลงไปอยู่ที่หกครับ
ผลอีกหนึ่งคู่สุดประกาศิตี้

ก็ไม่สามารถเอาชนะทางบุรีรำได้
ทำให้ได้สี่ตัวแทนจากประเทศไทย

นะครับสามสิบแปดคะแนนส่วนรอลุ้นกันนะครับ
ใครจะตามไปในรอบแบ่งกลุ่มอีกหนึ่งทีม
ก็ลุ้นกันระหว่างการท่าเรือกับทางราบุรี

มีอยู่ ยี่สิบหก คะแนนนี่คือพื้นที่ณตอนนี้อยู่นะครับ